ต้องบอกว่าทำคุณบูชาโทษจริงค่ะ
คือมีนายจ้างคนหนึ่งเขารับจ้างเหมือนกับโค้นยางพารา
ทีเนี้ยเขาก็มีลูกจ้างตอนแรกทุกคนก็เตือนว่าเอ้ย
อย่าเอาลูกจ้างที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลยแต่เขาบอกเอานะ
อยากให้โอกาสคน โอกาสคนที่เขาให้ ครับ
ทำให้เขาต้องไปนอนอยู่ใต้กองดินนี้อะค่ะ ถูกลูกจ้างฆ่านะคะ ตายเหรอ
แล้วฆ่าแบบโหดเยี่ยมมากเอาเลื่อยยนตัดคอเขาอะค่ะ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนฆ่ากันตายที่สวนยางพาราในพื้นที่บ้านหนองเรียน
ก็ลงพื้นที่ไปดูเจอต้นยางต้นนี้นะคะ
เขาบอกว่ามันมีร่องรอยถูกเลื่อยยนตัดล้มกองอยู่
โคนต้นมีรอยเลือดเยอะไปหมดเลย
และพื้นดินมีรอยขุดและเกลี่ยดินถมไว้แบบผิดสังเกต

เขาบอกขุดลงไปไม่ต้องลึกหรอกประมาณยี่สิบเซนติเมตร

นายพงศักดิ์ศรีเสียดวัยห้าสิบห้าปีนะคะ
เป็นนายจ้างโค้นไม้ยางพารา
สภาพศพคือถูกเลื่อยยนตัดเข้าที่ต้นคอ
ไม่ถึงกับขาดแต่ก็ลึก
ตัวนี่เลอะดินไปหมดเลยเพราะว่าถูกฝังอะนะคะ
เจอหลักฐานซึ่งก็เป็นอาวุธสังหารด้วย
มีทั้งจอบมีทั้งเลื่อยยนมีทั้งมีดพระ

ผู้ก่อเหตุคือนายวรพฤษสิบแองหรือว่าในบอย
อายุสามสิบสี่ปีเป็นลูกจ้างของคนตายนี่แหละ
ตำรวจจับตัวได้ทันจังหวะกำลังจะหนีเลยนะคะ
เราถามชาวบ้านชาวบ้านเล่าบอกว่า
นายพงศักดิ์ผู้ตายกับในบอยเนี่ย

ทีนี้เป็นจังหวะที่นายพงศักดิ์เขาก้มลง
จะเอามีดพระฟันกิ่งไม้ค่ะ ครับ
นายบอยหันมาแล้วเอาเลื่อยยนต์อะ
ฟันเข้าต้นคอเขาเลยจังหวะเขาก้มลงอยู่อะ

หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านใกล้เคียงที่นั่งอยู่หน้าบ้าน
ได้ยินเสียงในบอยพูดขึ้นมาว่าขาดแล้ว

นาทีผ่านไปลูกจ้างอีกคนนึงก็วิ่งมาบอกว่า

อยก็เดินตามมาติดตอนนั้นเขาก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

พี่ขอยืมจอบหน่อยผมจะเอาไปขุดดิน

เพิ่งมารู้ว่าเอาไปขุดดินอำพรางศพในจ้างค่ะ

ตำรวจมาไวนะคะมาพอดีเลยรวบตัวได้ทันค่ะ
ตอนนั้นไม้ไม้ลงเลยไหม ไม้ไม้ลมเลย

ซึ่งพวกมันถือว่าอันนี้ขอความมานานกับผม
นึกเอาว่า ต้นไม้คาด ก็เจอต้นไม้
ว่า อยู่สักห้านาทีได้แบบประมาณนั้นเลยนะ
เพื่อนมันวิ่งมาผม
นางจารีศรีเสียดภรรยาของคนตายนะคะ
ก็บอกว่าบอยมาทำงานกับสามีได้ปีนึงแล้ว
จริงแล้วเนี่ยอุปนิสัยของบอยจริงเลยเนี่ย

ทำงานได้เงินทีไรซื้อยาเป็นประจำ
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นว่ามีปัญหาหรือว่าทะเลาะอะไรกับสามีนะคะ
มก่อเหตุเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะบอยหลอนยานี่แหละ

บอกหลังจากนี้ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายก็แล้วกัน
เพราะต่อให้แลกด้วยชีวิตบอย
สามีเธอก็ไม่ฟื้นแล้ว
เธอบอกเธอทำใจไม่ได้จริง ก็ดูร่าเริงดีแต่บางครั้งมันก็มันก็อารมณ์ของคน เอ่อ ไงอะ เสพยาเสพติด อืมคือเขาเล่นยาด้วย

ตัวเขาเนี่ยรู้จักกับคนตายเป็นอย่างดี หลังเกิดเหตุชาวบ้านก็ประสานมายังผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตำรวจด้วยถึงได้จับตัวในบอยเอาไว้ทัน จังหวะที่กำลังจะหนีนะคะ
ถามว่าในบอยนี่เป็นคนท้องที่เลยไหม

บอยเนี่ยไม่ได้เป็นคนท้องถิ่นเลย
แต่ว่าได้เมียเป็นชาวสุราช
ก็เลยย้ายมาอยู่ที่สุราชมาตั้งโรงรากที่นี่
แล้วก็มาสมัครเป็นลูกจ้างของคนตายค่ะ
ผมสันนิษฐานว่าเขาน่าจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดครับ
เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ ตอนตอนทำร้าย
แล้วก็พอกลบแล้วก็เขาพยายามวิ่งที่จะไปหาคนมาช่วย
หรือว่าไปแจ้งว่ามีการทำร้ายร่างกายใน

ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของสวนยางพารานะคะ
เธอบอกเธอยังตกใจแล้วก็กลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ได้รับการติดต่อจากผู้ตายว่าจะมาขอซื้อต้นยางพาราหกสิบสี่ต้นราคา สามหมื่นหกพัน บาท
พอจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยเธอก็ให้ผู้ตายเนี่ยเข้ามาจัดการโค้นต้นยางพาราได้เลย
เธอก็ไม่ได้เข้ามาที่สวนยางอีกเลยจนกระทั่งเกิดเหตุนะคะ

ชอบขอเงินผู้ตายครั้งละสองร้อย สามร้อยบาทพอผู้ตายไม่ให้เขาก็ไม่คิดว่า จะมาก่อเหตุแบบนี้หรือว่าเงินจะมีส่วนหรือเปล่านี่เขาก็ไม่แน่ใจ เคยเตือนแล้วเคยเตือนเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะแล้วก็ พี่สาวก็เตือนแล้วว่าไม่ให้ยุ่งกับคนคนนี้คือไม่ให้เอามาทำงานนะคะแต่ว่าเหมือนกับแกไม่ได้สนใจว่าเขา
เป็นยุ่งยาเสพติดหรือไม่แต่เหมือนกับว่าให้โอกาสทำงานนะคะ แต่สุดท้ายวันนี้รู้สึกว่าจะหลอนหนักก็เลยจังหวะที่แก
ก้มทำงานอยู่ก็เลยใช้เครื่องสเตนฟัน
เรื่องต้นตำรวจก็นำตัวในบอยไปตรวจปัสสาวะนะคะ

ฉี่ม่วงนะคะก็คือมีสารเสพติดนั่นแหละ

ตอนนี้ส่งตัวดำเนินคดีแล้ว
ส่วนผู้ตายเนี่ยก็ถูกนำร่างไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ในตำบลนาใต้อำเภอบ้านนาเดิมนะคะ
ญาติญาติบอกว่าก็ยังไม่ได้กำหนดวันที่จะทำพิธีชาปนกิจค่ะ